เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับน้องนิวตันครับเด็กชายวัยเพียงสี่ขวบ
หายออกจากบ้านไปหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผู้เป็นตาก็ตื่นมาไม่เห็น
ก็ต้องออกตามหาปูพรมค้นหาก็ไม่เจอครับเลยต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สุดท้ายปฏิหารมีจริงไปเจอน้องเนี่ยนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะม่วง
สภาพนอนแก้ผ้าเสื้อผ้าไม่ใส่ท่าทางอิดโรยหิวข้าวหิวน้ำเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ
นิวตันเด็กชายวัยสี่ขวบหายออกจากบ้านไปในพื้นที่ตำบลหาดกรวด
อำเภอเมืองอุตรดิษฐ์นะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยคุณตาหลับอยู่คุณยายออกไปทำธุระนอกบ้าน
ตาตื่นมาไม่เจอหลานออกค้นหากันครับทั้งบนบกทั้งในบึงในน้ำออกค้นหาก็ไม่เจอครับ
ก็เลยแจ้งไปทางตำรวจทหารและฝ่ายปกครองกู้ภัยมาร่วมการวางแผนค้นหาแบบเรียงหน้ากระดาน
ในพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรนะฮะแบ่งกำลังออกเป็นหกทีม
ญาติก็หันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมอหวานเขี้ยวเหล็ก
มาทำพิธีเปิดป่าเปิดป่าเอ่อ
ร้องไห้ร้องห่มเนี่ยนะฮะมีเครื่องเส้นมีเหล้าหนึ่งขวด
กล้วยหนึ่งหวีหมูหนึ่งชิ้นแล้วก็เงินค่าครู
ทำพิธีเสร็จให้แม่กับทางด้านของยายตะโกนเรียกน้องนิวตัน
ไปฟังเสียงช่วงนี้นะครับ
ปิดทวันทั้งเก้ามึงมาอย่าต้องมึงมาต้องถอยถอยด้วย
นะโมวิทยาสาธุครูบาอาจารย์สิบหกชั้นฟ้าสิบ

ขาดใจนะยายกับแม่ทำพิธีเสร็จปุ๊บผ่านไปสองชั่วโมงปฏิหารมีจริงเว้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางหน่วยกู้ภัยเดินไปเจอ
น้องนิวตันครับ ไปเจอสภาพนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะม่วง หลังโรงเรียนบ้านไผ่
ใหญ่สภาพเปลือยล่อนจ้อนทีเดียวครับโอ้โหอิดโรยมากเลยน้องไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินน้ำกินข้าวเลย
ก็ให้น้ำให้น้ำหวานไปเพราะน้องขาดอาหารมาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มส่วนร่างกายนั้นมีรอยแมลงสัตว์กัดต่อย
มีแผลถลอกตามร่างกายก็ทำแผลให้แล้วครับโอ้โหครอบครัวคุณแม่คุณยายคุณตาดีใจเป็นอย่างมากเลยครับทำแผลเสร็จปุ๊บก็ส่งน้องไปที่โรงพยาบาลไปตรวจสอบร่างกายกันอีกอีกรอบหนึ่ง
คุณยายคุณยายสาหร่ายพรมแดงก็บอกว่าช่วงที่หลานหายไปเนี่ยยายไปทำธุรัติที่ตัวเมืองออกไปที่ตัวเมืองเสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านเห็นอ่ะทำไมชาวบ้านมาเต็มไปหมดเลยชาวบ้านก็กำลังช่วยกันตามหาหลานเพราะว่าคุณตาตื่นมาแล้วหาหลานไม่เจอครับหายออกจากบ้านไปก็มีคนไปช่วยเยอะผ่านไป๑คืนก็ยังไม่เจอยาดย